มาดูเรื่องนี้ที่จังหวัดระยองกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องที่เรากลัวกันที่สุดก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ
กรณีที่ช้างป่าที่มาบุกรุกพื้นที่ที่อยู่อาศัยของคนนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องสุดสยองเลยค่ะ
เพราะว่าคนงานออกไปกรีดยาง
แล้วไปเผชิญหน้ากับช้างป่าสามตัวนะคะ สามตัว
คนงานคนนี้เนี่ยถูกช้างรุมนะคะจนเสียชีวิตค่ะ
เขาหนีไม่ทันคุณนัทพงศ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาหนีไม่ทันเพราะว่าเจอกัน
เผชิญหน้ากันในระยะประชิดมากนะคะ

ถึงจุดเกิดเหตุถึงกับเข่าซุด
ร้องไห้เสียใจเมื่อเห็นสภาพของลูกสาวค่ะ
ตำรวจสพวังจันทร์กับเจ้าหน้าที่งานป้องกันอบตป่ายุบใน
ไปที่สวนยางแห่งหนึ่งที่ตะบนป่ายุบในนะคะ
พอไปถึงก็พบกับสภาพของผู้ตาย
ซึ่งต้องขออนุญาตบอกว่าถูกช้างรุมกระทืบจน จมติดดินนะคะ แล้วต้นยางที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็มีเศษชิ้นเนื้อติดอยู่ สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายคือคุณสุพรรษา อืมโอ้โห
สมคิดอายุสี่สิบปีเป็นคนกรีดยางนะคะ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายมากรีดยางแล้วเจอช้างป่าสามตัวรุม
จนร่างเนี่ยแหลกไปทั้งหมดแล้วช้างป่าก็เอางวงรัดร่าง
ฟาดต้นยางซ้ำหลังจากนั้นก็เดินกลับเข้าไปในป่าค่ะ

ผู้เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นคนงานกรีดยางสวนข้างเล่าแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเมื่อคืนประมาณตีสองเนี่ยเขาออกมากรีดยางแล้วเขาเจอช้างป่าสามตัวนี้
เขาเอาไฟส่องช้างเนี่ยพอมันเจอแบบนั้นมันก็จะวิ่งเข้ามาแล้วล่ะจะมาทำร้าย
แต่ผู้เห็นเหตุการณ์คนนี้เขาบอกเขารีบวิ่งหนีเข้าบ้าน
หลังจากนั้นเขาได้ยินเสียงช้างป่าล้มต้นไม้ไปหลายต้นเลยแล้วก็เงียบไป
ประมาณตีสามเขาออกจากบ้านมาอีกครั้งหนึ่งก็มาเจอผู้ตายมาเจอคุณสุพรรษานี่แหละค่ะ
เธอก็เลยเตือนเขาบอกว่าเนี่ยมีช้างป่าอยู่นะให้ระวังตอนนั้นเนี่ย
หมาก็เห่ากันระงมเลยเธอแปลกใจว่าหมาเห่าอะไรจังหวะที่เธอหันไฟฉายส่องไปทางคุณสุพรรษาเนี่ย
เธอบอกว่าตกใจเข่าแทบสุดนะคะเพราะว่าข้างหลังของคุณสุพรรษาเนี่ยคือช้างยืนอยู่ข้างหลังเลยนะคะ
เธอเนี่ยพอเห็นปุ๊บเธอวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตหลังจากนั้นผู้ตายก็ถูกช้างรุมทำร้ายจนเสียชีวิตค่ะ
ช่วงนี้นะคะก็ต้องเตือนนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ในโซนป่ายุบในนะคะพื้นที่ตำบลป่ายุบใน
ตามรายงานบอกว่ามีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากนะคะเผชิญหน้ากับช้างป่าเจ้าหน้าที่ฝากเตือนนะคะชาวบ้านในพื้นที่ขอให้เพิ่มความระมัดระวังด้วย
เพราะว่ายังผลักดันออกไปไม่ได้นะคะกำลังพยายามกันอยู่ค่ะก็อันตรายมากจริงค่ะ